แล้วก็มีข้อความบอกว่าถ้ารอหน่วยงานราชการมันช้า
ชาวบ้านก็เลยจัดการเองซะเลยเพราะว่าถนนเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย
มีคนเจ็บมีคนตาย สิ่งที่เกิดขึ้นกับถนนเส้นนี้ก็คือ ครับ
อยู่ดีมีคำว่าเบรกอยู่กลางถนนแบบนี้ เบรก
อย่างนี้ต้องเอาสีไปพ่นนะเนี่ย สีขาวตัวเบลเลอร์เลย
เขาบอกรถจะได้เบรกนี่ค่ะอันนี้คือปากซอยพหลโยธินสี่สิบแปดนะคะ
ล่าสุดวันนี้เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีทีมข่าวของเราอะค่ะไปตรวจสอบ
จุดตรงนี้มันจะเป็นทางแยกเข้าซอยผลโยธิน
สี่สิบแปดแล้วก็เป็นทางกลับรถ แต่วันนี้นี่ มีสีดำไปทับแล้วอะ ครับ
กลบทับคำว่าเบรกเห็นไหมคะแต่ยังเห็นเป็นรอยอยู่เนอะ
ยังเป็นรอยคำว่าเบรกอยู่ ใช่แต่เป็นสีดำแล้วไม่ได้เป็นสีขาว
พี่วินแถวนั้นค่ะบอกว่าก็ขี่วินอยู่มาห้าปี
อุบัติเหตุบ่อยจริงนะเดือนหนึ่งก็สามสี่ครั้งนะ
ส่วนใหญ่จะตายด้วยชาวบ้านเห็นกันจนชิน
สัปดาห์ก่อนออกมาทำงานเห็นว่ามีเอาสีมาพ่นคำว่าเบรก
ยังงงเลยถามชาวบ้านแถวนั้นใครมาพ่นอะ
ถามอยู่หลายคนชาวบ้านงงบอกเออไม่เห็นเหมือนกัน
ไม่รู้ใครเหมือนกันมาพ่นเอาไว้คำว่าเบรก
ชาวบ้านเขาก็ไม่รู้อะค่ะว่าไอ้คำว่าเบรก

เราก็ไม่รู้ว่าคนที่ไหนนะเพราะว่าถ้าเขามาทา
เขาจะมาทากลางคืน เขาจะมาทากลางคืนช่วงไม่มีคนอะ
มันก็ช่วยไม่ได้หรอกเพราะความประมาทของคน
ความประมาทของคนคือว่าเขาเอาส่วนดวกของเขา
อยากกลับรถไวมอเตอร์ไซค์บางทีเลี้ยวบางทีรถยนต์ก็ชนกันก็มี
เพราะว่าช่วงกลับรถตรงนี้มันอันตราย
เพราะว่าอยู่ที่เนาะใช้รถถนนร่วมกันถ้าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมันก็โออยู่นะ
เราก็ไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้หรอกนะพี่ว่า
ตำรวจสอนอบางเขนก็ลงมาดูค่ะก็บอกว่ามันก็จางไปแล้วล่ะ
นี่นะคะก็ถ้าถามว่าอุบัติเหตุตรงนี้เกิดขึ้นบ่อยขนาดนั้นหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าเอาจริงตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ก็มีสามครั้งนะ
มกราสองครั้งกุมภาพันธ์ครั้งหนึ่งก็แค่บาดเจ็บนะไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
แต่เดี๋ยวจะจัดเจ้าหน้าที่จราจรไปดูแลแล้วก็จะประสานงานกับกรทม.
รถที่ขับออกจากซอยพหลโยธิน สี่สิบแปด ก็ต้องเลี้ยวซ้ายไปกลับรถ
หน้ากองพันธหารสื่อสารไม่ให้เลี้ยวขวาตัดไปเลยค่ะ
เพื่อลดอุบัติเหตุบางคนจะลักไก่ไงออกจากซอยตัดขวาไปเลย
คือก็เข้าใจว่าอาจจะบอกว่ารอไม่ไหวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แต่อย่าลืมนะฮะคือถ้าเขาไปได้หลักฐานมาว่าคุณเอาสงเอาสีไปพ่นถนนอย่างเงี้ย
มันผิดกฎหมายค่ะใช่ค่ะ